หนึ่งหกหกเก้าจะให้มารับเพื่อจะได้ไปโรงพยาบาลก็เตรียมการมาเรียบร้อยแล้วโอ้ยรถยังไม่ทัน
กู้ชีพนะคะก็ไปปฐมพยาบาลนางสาววันลาอารสาอายุสามสิบเจ็ดปีคลอดลูกค่ะแล้วก็เป็นลูกคนที่สามแล้วนะคะ
อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
ได้ทารกเพศหญิงนะโอ้ยตอนเด็กออกมาเนี่ย
ส่งเสียงร้องดังลั่นเลยถ้าแบบนี้แสดงว่าแข็งแรงนะ
แล้วก็แข็งแรงจริงด้วยทั้งแม่และลูกนะคะ
นางสาววันลาคุณแม่บอกแบบนี้เธอเนี่ยท้องเป็นท้องที่สามแล้ว
จริงกำหนดคลอดเนี่ยต้องไปคลอดที่โรงพยาบาลแหลมฉบังวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่จะถึงนี้
แต่เมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ด สองทุ่มเจ็บท้องรู้เลยแหละ
เริ่มรู้ตัวแล้วเพราะคลอดลูกมาก่อนหน้าสองคนแล้วไง
จะคลอดแน่โทรแจ้งไปหนึ่งหก
จะให้มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันไร
ลูกออกมาก่อนเลยค่ะ
ทีนี้เธอก็เลยเชื่อว่าลูกสาวคนนี้คงอยากจะเกิดที่บ้าน
แล้วคิดว่าจะให้โชคแน่นอน

พูดหน่อยพูดหน่อยนะแต่แต่นะพูดหน่อย

เอออะเจ็ดสิบแปดทับห้าจ้า เออ เจ็ดสิบแปดทับห้า จ้ะ